กลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพเหตุการณ์ที่จะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจเลยค่ะ
ถ้าเมาแล้วขับรถเนี่ยนะคะสร้างความเสียหายให้กับคนอื่นถึงแก่ชีวิตเลยนะคะ
อย่างเหตุการณ์นี้เนี่ยสองศพด้วยกันที่ต้องสูญเสียไปคนขับรถคันที่เกิดเหตุเนี่ย
ก่อเหตุเนี่ยยังเมาไม่รู้เรื่องเลยค่ะ แท็กซี่คันนี้ค่ะ มาแล้ว
คุณผู้ชมดูนี่ แล้วหลังจากนี้เนี่ยคือพ้นจอไปแล้วยังไปชนคันอื่นอีกเห็นไหมคะ
อีกสี่เด้งสามเด้งอะ นะคะส่วนมอเตอร์ไซคันที่ถูกชนคันแรกเนี่ย ครับ
ตกลงไปในคลอง ที่เขาขี่กันมาสองคนก็คือเป็นลูกชายซ้อนคุณแม่มา
คุณแม่เนี่ยอายุเจ็ดสิบหกปีนะคะเสียชีวิตนะคะ
ส่วนลูกชายเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ส่วนแท็กซี่คันที่ขับมาเนี่ยพอเสร็จแล้วเสียหลัก
พุ่งชนรั้วประตูบ้านแล้วไปชนเสาป้ายบอกทาง
แล้วไปชนรถกระบะแล้วรถก็หมุนไปชนกับขอบสะพานสี่เด้ง
เนี่ยค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงค่ำ
ที่ถนนเรียบคลองโต๊ะอำเภอบางบัวทองนนทบุรีนะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนางประนอมวันปานซึ่งชาวบ้านเขาบอก
เขาช่วยกันปั๊มหัวใจนะคะช่วยเหลือแต่ว่าไม่ทันการ
ไม่สามารถช่วยไว้ได้นะคะส่วนลูกชายคือนายจตุพรวันปาน
เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็บาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ใกล้ใกล้กันพบรถกระบะสีขาวฝั่งคนขับนี่ถูกชนเสียหายเลยค่ะ
แบบนี้นะคะครับส่วนรถแท็กซี่คันก่อเหตุค่ะ
แท็กซี่เขียวเหลืองตกลงไปในคลอง
คนขับคือนายมะดาพวงพุทธอายุสามสิบเก้าปี
นั่งพูดอยู่ริมถนนพูดไม่รู้เรื่อง
เนี่ยค่ะ วัดแอลกอฮอล์เนี่ยปรากฏว่าสูงถึง สองร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คือเกินกว่ากฎหมายกำหนดมาเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม
นายรักจินดากุลชาวบ้านในเหตุการณ์เขาบอก
ก็ช่วยกันปั๊มหัวใจนะคะแต่สุดท้ายช่วยไว้ไม่ไหวช่วยไม่ได้ค่ะ
แท็กซี่ขับมาไวเหลือเกินคาดว่าจะเมามาด้วยค่ะ
เต็มที่โหปั๊มกันเป็นสิบคนหลายคนช่วยกันแท็กซี่มาเร็วเร็วมากแล้วก็เมา เมาด้วยเหรอ เมาเมา ตำรวจต้องนำตัวนายมัดดาคนขับ
แท็กซี่ไป วัดแอลกอฮอล์แล้วก็ดำเนินคดีนะคะ
ข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทำให้ทรัพย์สินเสียหายเมาแล้วขับ
ต้องถูกดำเนินคดีต่อไปโอ้โหมันเสียหายหลายเด้งจริงค่ะ
แล้วชีวิตเอาคืนมาไม่ได้นะคะสองแม่ลูก
สงสารเขาจังเลย ครับ นะคะ สงสารเลยค่ะ